ลุงตู่ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนนั้นช่วงค่ำวันก่อนหน้าเนี่ย
เดินทางไปเพื่อชมการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์เรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำ
ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ก็มีแฟนคลับมาเจอลุงตู่
แล้วก็ขอถ่ายภาพเอาไปโพสต์เอาไปแชร์กันเยอะเลยครับ
จะเห็นภาพนี้ ภาพนี้เนี่ยนะฮะจากอินสตาแกรมของพี่ท็อปดารณีนุชโพธิปิติครับ
โพสต์ภาพเห็นไหมฮะก็จะมีพี่ท็อปมีลุงตู่ มีพี่ไก่วรายุทธ
มีพี่ก้องปียะ มีพี่ผัดไทย มีพี่แดงธัญญา มีพี่ออฟพงษ์พัฒน์ครับ
และมีข้อความว่าดีใจได้เห็นรอยยิ้มสดชื่นของลุงนะคะ
ทีนี้มีอีกภาพหนึ่งครับที่เป็นกระแสฮือฮาครับ
เป็นภาพที่หลายคนบอกว่าภาพนี้หาดูได้ยากนะเนี่ย
ลุงตู่ยิ้มแย้มแล้วสังเกตครับเหมือนยกมือ รับไหว้หรือไหว้หรือเปล่า
กับทางครอบครัวชินวัฒน์ ในภาพเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยนะฮะ
หน้าตรงนี้ก็จะเห็นคุณเอมพินทองทานะครับพี่สาวของคุณอุ้งอิง
แล้วก็จะมีคุณอุ้งอิงแพทองทานหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
รวมทั้งสามีของทั้งสองท่านครับมีคุณณัฐพงศ์คุณากรวงศ์
คนที่ใส่แมส แล้วก็มีคุณปอปีดกสุขสวัสดิ์นี่นะฮะคุณณัฐพงษ์เนี่ยสามีของคุณเอม
แล้วคุณปอปีดกนั้นสามีของคุณอุ้งอิง นี่นะฮะไม่แน่ใจว่ามีคนอื่นในครอบครัวชินวัตรด้วยอีกหรือเปล่า
คือภาพนี้ครับผู้ใช้ X ชื่อว่าซึนซึนอึ่งหนึ่งในอึ่งไข่เอามาโพสต์ไว้
แล้วคนก็แชร์กันเยอะเลยรวมไปถึงในเพจต่างๆในโซเชียลที่เอาไปแชร์ต่อด้วยนะครับ

ที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าลุงตู่เขาจะยกมือรับไหว้
หรือถ้าหากว่าเขาจะไหว้ทักทายคนครอบครัวชินวัตรก็ไม่แปลกมั้ง
เพราะ ครอบครัวนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็ลงภาพเอาไว้อืม
คือมีทั้งพี่ชายคุณโอ๊ค แล้วก็มีคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์
เนี่ยฮะควงคุณแม่ควงพี่ชายคือไปทั้งครอบครัวเลยครับ
นำทีมโดยคุณหญิงพจมานแล้วก็ลูกๆทั้งสามคนแล้วก็ ลูก ลูกสะใภ้แล้วก็ลูกเขยเนี่ยนะฮะ
ไปดูโขนกัน ดังนั้นกระแสที่มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะลุงตู่เนี่ยเขายกมือไหว้ใครหรือว่ารับไหว้ใคร
เดี๋ยวคงต้องรอดูว่ามีคนอื่นอยู่ในภาพด้วยหรือเปล่าถ้าเขาจะไหว้หรือว่ารับไหว้ทักทายกัน
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูการเมืองก็เหมือนกับดูโขนดูละคร หรือเปล่า อืม
ให้ดูภาพเมื่อกี้ไว้ แล้ว เดี๋ยวรอติดตามว่าการเมืองไทยจะเดินหน้าต่อไปยังไงนะฮะ ค่ะ อา